ข้างหลังนี่เรื่องนี้ยังไม่จบคุณผู้ชมต้องตามกันต่อครับ
เบิร์ตเคยนำเรียนคุณผู้ชมหลายครั้งแล้วว่า
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มันเป็นหลักฐานที่โกหกไม่ได้
ของใครของคนนั้นติดอยู่กับใครคนนั้นแหละเกี่ยวข้อง
ตำรวจนำตัวชารุกครับชาลุกลูกครึ่ง
ค่ะที่นั่ง เฝ้าอะนะนั่ง เฝ้าท้าย อ่าอ่า อ่า อันนี้ โอลา ฟนะฮะ อ่า อะประคองตู้แช่
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็มีโอกาสถามชาลุกอีกชาลุกพูดอะไรไหมเขาพูดครับ

ทุกคนก็รู้แล้วเขาเป็นใครใช่ไหมครับ เราเราหวั่นว่าแฟนเราจะโดนทำอะไรบ้างครับที่เขาข่มขู่ไว้เนี่ย เขาก็อี
กลัวขนาดนี้พอสัมภาษณ์สั้นเสร็จปั๊บไปตรวจดีเอนเอ
ประมาณสิบนาทีแล้วตำรวจก็คุมตัวชาลูกลับเข้าห้องขังอีกครั้ง

คือใครคะ ซาบาสพ่อของชารุก
มาถึงปั๊บพ่อนะนะลูกอยู่ในสภาพแบบนี้
เข้าไปกอดครับเข้าไปกอดร้องไห้หอมแก้มลูกฮะ
ลูกยังไงนี่ครับ นี่ครับ โอ้ลูกเอ้ยลูกเอ้ยนี่ครับ นี่นี่นี่จังหวะนี้
ลูกยังไงก็เด็กสำหรับพ่อสำหรับแม่เสมอ

ชารุกเล่าบอกว่านะครับภาพที่เห็นว่าไปซื้ออุปกรณ์ตกปลากับนายโอลาฟ

ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการไปกับโอลาฟครั้งแรกนะ
เหรอ ครั้งแรกนะ นะครับคุณผู้ชมฟังแล้วเชื่อเขาไหม
แต่ว่าโอ้โหเรื่องราวมันมันน่าติดตาม
เพราะว่าหลังเกิดเหตุโอลาฟบังคับให้เขา
อยู่กับฉันตลอดเวลานะไปไหนมาไหนด้วยกัน
คือกำลังจะบอกว่าไม่ได้สนิทนะแต่โอลาฟบังคับ
ว่าจะต้องมาอยู่ใกล้ฉันไปกับฉันเนี่ยเหรอ?
คือชาลุกก็ไม่รู้ว่าโอลาฟไปทำอะไรมา
แต่ว่าเล่นละครตบตาเหมือนตีสนิทอะ
เดี๋ยวไปตกปลากันไปซื้อเบ็ดไปซื้อเบ็ด
แต่เขาเห็นสีหน้าท่าทางของโอลาฟแล้วเขาบอก
มันทำแม่งทำแม่งรู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้
ก็เลยหาจังหวะหนีไปกบดานที่กาญจนบุรี
ชาลุกให้การกับตำรวจแบบนี้วันที่สี่กรกฎาคม
นางเพทรานะครับผู้หญิงที่ที่รูปร่างใหญ่หน่อยอะนะ
ให้เขาไปเปิดบ้านภูวิลล่าจัดปาร์ตี้ให้ลูกค้าคนสำคัญ
หน่อยสิคาดว่าเป็นใครก็ฮันนั่นแหละ
พอถึงเวลานัดหมายโอลาฟเพทราแล้วก็ในฮัน
ก็เข้าไปในบ้านเฮ้ยฮาลุกฮาลุกรอข้างนอกก่อน
ชารุกชารุกขออภัยชารุกเนี่ยรออยู่นานสามชั่วโมงนอกบ้านคุณผู้ชม
จู่นะครับได้ยินเสียงในบ้านนะครับก็เลยวิ่งเข้าไปดู
เห็นฮันเนี่ยนอนอยู่บนโซฟา โอลาฟเนี่ยครับ
ใช้ศอกดันเขาติดกำแพงเลยนะคุณผู้ชมนึกภาพ
แล้วปืนเจาะหัวเหมือนในหนังเลย อ๋อเอาท่อนแขนดันคอ ดันคอไป
แล้วตัวใหญ่อะอยู่นิ่งอยู่นิ่งอย่าบอกใครนะ
ไม่งั้นนะเดี๋ยวจะพาเมียพาน้องไปขายทิ้งที่กัมพูชานะ นี่คือขู่แล้วไง
ไม่แค่นั้นนะจะไปบอกใครเดี๋ยวพ่อแม่ที่ภูเก็ตถูกฆ่านะ
นี่อย่างนี้เลย ยอมเลยยอมเลยอ่อนเป็นขี้พึ่งเลย
คืองั้น แปลว่าตอนที่ฮันส์นอนอยู่บนโซฟา กลัวอยู่แล้วด้วย
ไม่รู้ว่าเราเสียชีวิตแล้วหรือยังไง
ถึงเขาถึงโมโหขนาดนี้ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ครอบครัวของชารุกครับเชื่อว่ามีการจัดฉากให้ชารุกรับผิดทั้งหมด
คุณผู้ชมลองฟังดูครอบครัวเขาก็วิเคราะห์แบบนี้
เพราะว่าโอลาฟสร้างหลักฐานสร้างยังไง
ก็เล่นพาชาลุกไปทุกที่เลยที่มีกล้องวงจรปิด
ให้ติดภาพชารุกไว้เรื่อยทุกอันทุกอัน
นี่ไงตรงนี้ชาลุก็มีไปซื้อเบ็ด
ตรงนี้ชาลุก็เกาะตู้แช่อยู่
ครอบครัวยืนยันว่าชาลุกไม่ได้ลงมือนะครับ
ไม่ได้รู้เห็นกับการตายการฆาตกรรมนายฮันต์แต่อย่างใดค่ะ
ส่วนภรรยากับน้องสาวของชาลุกที่โดนขู่ว่า
อย่าไปขายทิ้งคมพุทธชาลุ๊กปลอดภัยนะ

ตรวจก้นบุหรี่ตรวจกระป๋องเบียร์แล้วก็วัตถุพยานอื่น
ใครบ้างที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมนายฮันต์ครับคุณผู้ชมครับ

เรื่องนี้ก็เข้มข้นตามกันต่อเนื่องนะคุณผู้ชม